ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อย พนักงานสาวร้านไอศครีมไปเจอคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ตามประกบแล้วกระชากกระเป๋า
แต่เธอฮึดสู้นะฮะขี่รถไล่ตามนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไง

คือผู้เสียหายเขาถีบเลยรถล้มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นพนักงานสาวของร้านไอศครีมนะฮะ
กระเป๋าของเธอนะครับแล้วก็พยายามตะโกนบอกชาวบ้าน
บอกมีคนร้ายคนร้ายเป็นขโมยเนี่ยฮะ
พลเมืองดีได้ยินเสียงเขาก็ช่วยขี่รถไล่ตามไปอีกนะฮะ
ตามกันในระยะทางหนึ่งกิโลเมตรได้

ถีบรถของคนร้ายเนี่ยจนล้มคว่ำนะครับ
แล้วจับไว้ได้คนหนึ่งอีกคนนึงวิ่งหนีไปได้

คนที่ถูกจับเอาไว้ได้นี่คนนี้นะฮะ
อายุสามสิบแปดปีนะครับ
ก็มีร่องรอยการบาดเจ็บนี่ฮะล้มถลอกอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็กลิ่นแอลกอฮอลนี่หึงเลยนะฮะ ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเจอมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งนะ
มีหมากนี่มีดนะฮะมีหมากฝรั่งมีไฟแชคตกอยู่ด้วย
สพเมืองระยองก็มาคุมตัวไปนะครับแล้วก็ยึดจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลักฐาน
เป็นของกลางไว้ก่อนนะครับ นายไพวันบอกว่ายอมแล้วฮะเนี่ยบอกแค่ว่ายอมแล้ว
แต่ปฏิเสธบอกไม่ได้ขโมยของเขาอย่างไรก็ตามนะครับผู้เสียหายนะครับ
ก็คือนางสาวพุทธรักษานะครับน้องอายุยี่สิบปีเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากเลิกงาน
เธอก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเพื่อจะกลับที่พัก
แล้วไปเจอคนร้ายสองคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาประกบ แล้วก็ชากกระเป๋าถือของเธอ
แต่เธอไม่ยอมปล่อยนะฮะคนร้ายก็ออกแรงดึง กระชากซ้ำ จนเธอเนี่ยตกรถ
นี่เห็นไหมฮะบาดเจ็บที่แขนด้วย แล้วคนร้ายก็จอดรถแล้วพุ่งเข้ามามา
หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอ เธอก็ฮึดสู้นะครับคนร้ายทำท่าเหมือนจะชักมีดมาแทง
แล้วไม่รู้ยังไงเปลี่ยนใจปลาโทรศัพท์มือถือเธอทิ้งนะฮะ
แล้วก็ขี่รถหนี แต่เธอขี่ตามนะครับเธอไปกับเพื่อนนะครับ
ไล่กันตาม จนมีพลเมืองดีมาช่วยนะครับ
สพเมืองระยองนะครับวันนี้มาตรวจสอบคลิปหลักฐานที่มีคนถ่าย
คลิปเอาไว้ได้ ตอนที่เห็นหน้าคนร้ายตอนที่หลบหนีเห็นหน้า
อย่างชัดเจน และกำลังติดตามตัวอีกหนึ่งคนนะครับชื่อใน
แป๊ะอายุสามสิบแปดปี ตอนนี้หนีอยู่นะครับ ส่วน น้องที่บาดเจ็บนะ
น้องพุทธรักษานะฮะชื่อเล่นชื่อใบตอง วันนี้ก็มาให้ปาก
คำเพิ่มเติมนะครับ ยังไปทำงานไม่ได้นะครับน้องก็เจ็บ
แขนนะฮะมีบาดแผลถลอกที่แขนแล้วก็ที่ขาด้วยนะครับฟก
ช้ำไปหมดนะครับ น้องก็เลยฝากเตือนคนที่เลิกงานตอน
ดึกนะฮะยังไงให้ระมัดระวังตัวด้วยตอนเดินทางกลับ

ก็อยากให้คนที่เป็นผู้หญิงนะคะทำงานทำงานเลิกดึก
อย่างนี้ค่ะอยากให้หาเสื้อหาอะไรคุมใส่หมวกกันน็อกให้
มันแบบว่ามิดชิดอะค่ะให้ดูเหมือนเป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนที่ตอนที่หนูกลับอะหนูไม่ได้ใส่อะไรคุมเลยมันก็
เลยทำให้ล่อแบบล่อตาล่อใจเพราะว่ากระโปรงเซเว่นเส้นมัน
สั้นค่ะ ส่วนคนที่ไปช่วยเหลือนะครับก็คือนายพงศกร
เมืองฟ้าอายุยี่สิบปีนะครับเขาเป็น พนักงานรายเดอร์นี่ฮะ
บอกว่าขี่รถผ่านไปพอดีนะครับเห็นชายหญิงคู่หนึ่งขี่
จักรยานยนต์มาด้วยกันแล้วก็มีเสียงดังเออะโวยวายที
แรกยังคิดว่าเอ๊ะสองคันนี้เขาผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่า
จนได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือบอกโดนปล้นนี่เป็น
คนร้ายเป็นขโมยก็เลยขี่รถไล่ตามไป พอรถผู้ก่อเหตุ
ล้มลงก็เข้าไปช่วยจับตัวไว้ได้คนหนึ่ง นี่ฮะ เดี๋ยววัน
พรุ่งนี้นะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง จะมาตาม
ความคืบหน้าคดีนี้แล้วจะมามอบเกียรติบัติให้กับคุณ
พงศกรด้วย คุณพงศกรเมื่อสักครู่นี้นี่ฮะ คน ค่ะ
เมืองดีที่ไปช่วยเหลือนะครับ ไม่นิ่งเฉยอ่าแล้ว